ในช่วงนี้ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารกัน

ใช่วันนี้เชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งไลน์มานะคะว่า
สลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่ารอตเตอรี่ที่ซื้อมาแล้วมันไม่ถูกรางวัลเนี่ย
เราจะเอาไปทำอะไรกันดีให้มันเกิดประโยชน์
บางคนก็ส่งมาเยอะเลยทำกระทงทำบริจาคอะไรเยอะแยะมากมาย
ถ้าเกิดมีไอเดียดีก็ส่งเข้ามาเพิ่มกันเยอะ

เอาล่ะอย่าไปคิดอะไรมากไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
ชีวิตนี้มันยังมีงวดหน้าเสมอแหละคุณผู้ชม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ไม่ถูกแล้วก็ต้องมาดูกับข่าวนี้
เพราะว่าคนที่เขาถูกก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเราก็ต้องแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วย
เราก็ร่วมยินดีกันไปไปดูชมหน้าคนดวงเฮงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันหน่อยค่ะ
ท่านแรกนี่เลยคนแรกคือนายโกศลคล้ายทองนะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายกาแฟอยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเหนาะเลยหกล้านบาท
โอ้โหนี่คุณพี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้าที่ตัวเองจะทราบข่าวเนี่ยนะคะ
ว่าลูกของเพื่อนประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยเปิดเข้าไปในเฟซบุ๊กไปดู
แล้วก็ไปเห็นเลขทะเบียนรถของลูกเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุ
ก็คือเป็นห้าหนึ่งศูนย์ประกอบกับว่าเป็นปีเกิดของตัวเองด้วย
ก็คือเกิดปีสองพันห้าร้อยสิบ ก็เลยตั้งใจว่าจะซื้อเลขนี้แหละนะคะ
ประกอบกับจังหวะนั้นก็มีคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เดินมาขายให้พอดีแล้วก็มีเลขท้ายห้าหนึ่งศูนย์อยู่ห้าใบ
แต่ว่าไม่ได้ซื้อห้าใบนะซื้อใบเดียวเพราะว่าคุณพี่เขาบอกว่า
เขาเนี่ยซื้อไว้แล้วก่อนหน้านั้นก็เลยซื้อแค่ใบเดียวเท่านั้นเอง
น่าเสียดาย เฉียดไปเฉียดไปหมายถ้าจัดเกลี้ยงหมดทั้งห้าใบแล้วก็
ใช่ไหมล่ะส่วนอีกสี่ใบที่เหลือเนี่ยไม่รู้ไปอยู่กับคุณพี่คนนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเขาเป็นคนเมืองเพชรเหมือนกันก็คือคุณอังกูลสิทธิชัยอายุห้าสิบหกปี
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ เมื่อกี้เนี่ยเขาขายห้าใบคุณ พี่ซื้อไปใบหนึ่ง โอ้โห ใช่
ฉันแอบคิดเหมือนกันว่าคุณพี่นี่ซื้อต่ออีกสี่ใบหรือเปล่า
มันไม่น่าจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ก็มีความเป็นไปได้
เพราะว่ารับไปเลยยี่สิบสี่ล้านบาท เออแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห
มันไม่ได้เป็นสลากสี่ใบที่เหลือจากพี่โกศลคนเมื่อสักครู่หรอก
ดิฉันแค่สงสัยขึ้นมาแต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใครที่พลาดพลั้งผิดหวังก็ไม่ต้องเสียใจไป
ไม่ต้องเสียใจเพียงแค่ดูข่าวนี้ไปแล้วก็ตาร้อนไปเท่านั้นเองนะครับ

ไปกันที่สุรินทร์บ้างเขาบอกเขามีคนดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
คนนี้เลยนายนิพนธ์นบพิบูลอายุห้าสิบหกปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
ตนเองนั้นถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบครับ
ส่วนเงินเขาจะเก็บเอาไว้ใช้ในครอบครัวแล้วก็จะแบ่งไปทำบุญบางส่วนด้วย
ที่เดียวกันที่สุรินทร์ยังไม่หมดโอ้โหจังหวัดนี้คนดวงดีเยอะ ดวงดีจริง
นี่แหละครับนายธวัชชัยบรรลือทรัพย์อายุยี่สิบห้าปี
เขามีอาชีพเป็นช่างไม้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับคุณนิพนธ์คนแรกที่ถูกไปเมื่อสักครู่นี้

ก็ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบนะ

ก็เล่าว่าตนเองซื้อสลากในเวลาไล่เลียงกับนายนิพนธ์นี่แหละ
ซื้อจากแม่ค้าที่เขาเดินเร่ขายในสลากกลุ่มเดียวกัน
ส่วนเงินที่ได้เขาบอกว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ในครอบครัว
ก็แสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่ดวงดีดวงเห็ง
แล้วก็ร่ำรวยกันไป

ปกติแล้วลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกจะใส่ไว้ในตู้เก็บไว้สวยดี
แต่ว่ามีอยู่สองท่านที่บอกว่า
งวดนี้ไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าถูก

แล้วก็บางคนบอกว่าได้มาสองหกเนี่ยสามใบ
ตายแล้วเลขท้ายสองตัวไปเลย

นั่นน่ะสินี่เอาลอตเตอรี่ไปประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันท
ก็มีเหมือนกันนะเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ
ยังไม่หมดเราไปดูเรื่องของความสนุกสนานกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้การแข่งขันกีฬามันกำลังมา
วันนี้วันก็ปิดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะมีพิธีปิดกัน
ใช่ค่ะเราก็เลยเอาการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

ใช่ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นกีฬาอะไร

วิ่งกันแบบสี่คูณร้อยเมตรเลยนะคะคุณ

ไฮไลท์งานของดีและเทศกาลผลไม้

เขาจะต้องอุ้มลูกทุเรียนที่มันมีน้ำแบบนี้

ผลัดทั่วไปนี่แหละระยะทางก็หนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะสร้างความสนุกสนานคื้นเครงให้กับกองเชียร์มากเลย
แต่ว่าไม่รู้ว่าคนที่แข่งเนี่ยจะสนุกสนานด้วยหรือเปล่า

นี่มือเปล่านี่วิ่งวิ่งผลัดทุเรียนมือเปล่าจริง
โหดร้ายมากจริงจริงครับสำหรับงานนี้นะคะ
ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ผลิตผลทางการเกษตรเผยแพร่ของดีในตำบลบ้านตึกค่ะ

แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ชาวตำบลบ้านตึกด้วยนะคะ
ซึ่งภายในงานก็มีการจัดประกวดผลไม้ประเภทต่างด้วย
อย่างเช่นทุเรียนมีอยู่แล้วล่ะเขาเป็นของดีของเขา
ลังศาสตร์ก็มีลองกองก็มีกล้วยน้ำว้าก็มี
แล้วก็มีการประกวดซุ้มของดี
ประกวดจัดกระเช้าผลไม้จำนวนสิบสี่หมู่บ้านแบบนี้ด้วยนะคะ
ก็จะมีผลผลิตเยอะแยะเลยนะคะผลผลิตทางการเกษตร
ซึ่งงานนี้ก็จะทำให้ผลไม้ของที่นี่เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วย
ใครอยากทานผลไม้สดสะอาดก็หาซื้อกันมาทานได้เลยนะคะ
ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยนะเขาจัดแข่งกันนะในงานวันนี้
กับการแข่งขันทุเรียน

ประเทศไทยน่าจะได้แชมป์ในการวิ่งผลัดทุเรียน
วิ่งผัดไปส่งให้ถึงมือนะอย่าโยนนะ
ถ้าโยนดิฉันไม่รับอะดิฉันคนนึงอะ

สีสันแบบนี้มีมานำเสนอกันเอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต่อเนื่องกันที่
ของกินให้มันอิ่มน้ำสำราญกันไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเด็กแนว
เด็ก ยังไงอะที่ไหนอะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่จังหวัดนี้ครับ
ปึ้งนครปฐม
ไม่ไกลนะแต่ต้องเป็นเด็กแนวถึงจะไปได้เหรอ?
ไม่ต้องเด็กแนวแต่ว่าร้านนี้เขาเป็นเด็กแนวแนววินเทจ
แล้วก็เขาบอกว่าเปลี่ยนแนวตลอดสักสี่ห้าเดือน
ก็เปลี่ยนตลอดเลยนะร้านนี้ไม่จำเจ
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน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
ผมเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับ
นี่เลยมาที่วัดบางพระครับ

นครปฐมมากราบไหว้หลวงพ่อเปิ่นเอาเลิกเอาชัยกันก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ อิ่มบุญกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปอิ่มท้องกันต่อนะครับ
เดี๋ยวจะไปทานก๋วยเตี๋ยวที่เขาว่ากันว่าแนว
แต่เอ๊ะมันจะแนวยังไงติดตามกันได้
ถึงแล้วเตี๋ยววินเทจ
ร้านก๋วยเตี๋ยววินเทจก๋วยเตี๋ยวเด็กแนว
แนวขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
แล้วอยู่ข้างผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เจ้าของร้าน

ร้านของเรามีที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือแม่ผมทำอยู่แล้ว
พวกเรื่องตกแต่งร้านอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นสไตล์ผม
พูดถึงเรื่องของเมนูกันหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าทีเด็ดก็คือต้มยำ
ก็พวกพวกอันนี้ก็จะเป็นหมูหมูจริงๆ

แล้วก็น้ำซุปนี่แสดงว่าต้องเคี่ยวใช้เวลานานมาก

เมนูต่อไปโอ้โหทำไมคุณต้องเสิร์ฟชามมาเริ่มเทิม

ก็จะรวมกันอยู่ในนี้เลย ใช่ครับ อืม

ชุดนี้คือชุดเย็นตะโฟหม้อไฟ

มีปลาหมึกนะแล้วก็มีลูกชิ้นปลา
กุ้งครับไข่เยี่ยวม้าอะไร กุ้งไข่เยี่ยวม้า

เปรี้ยวน้ำมะนาวแล้วก็แน่นอน
ความหอมหวานกลมกล่อมของน้ำซุปนี่

สวัสดีครับ

สาวนะครับนี่ร่วมกันทำ

เนี่ย อืม มีค่ะ เป็นอาหารอีสานอยู่ด้วยกันค่ะ

อันนี้น้ำตกคอหมูย่างค่ะ

ก็ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะกาญจนาพิเศษค่ะเข้าไซน้อยนะคะ

สำหรับเวลาเปิดปิดของทางร้านล่ะครับ
ร้านเปิดเก้าโมงเช้านะคะ
ถึงหนึ่งทุ่มค่ะทุกวันจันทร์อังคาร
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ หยุดทุกวันพุธค่ะ

วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์คนเยอะมาก

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยนะครับ

สำราญอร่อยที่ไหนนั้น

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

ผู้ชมก็บอกว่าคุณชนะแอบไปกินคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้ดิฉันยืนน้ำลายไหลอยู่ตรง
นี้ตลอดเลย อ่าจริงๆเนี่ยนะผมอะเสียสละนะเนี่ย เสียสละที่จะไปทานแล้วผมเองก็อ้วนอยู่คนเดียวแล้วก็ เสียสละอะไรคุณ

ไม้เนี่ยมันดูสวยขึ้นปรับที่มันชำรุดให้มันดีขึ้นนะคะเนี่ยคุณเห็นไหมบรรยากาศมันดีมากเลยสวยมาก
เห็นแล้วบอกเลยว่าอยากจะไปหายใจเข้าลึกแบบ
อย่างนี้ให้มันเต็มปอด เอาให้แบบจมูกบานกันไปเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสะพานไม้ที่มีอายุเป็นร้อยปี
อยู่ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้เขาปรับลุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแล้วนะ
ด้วยมีการแบบได้ความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านที่นี่นั่นเองนะคะ
โดยได้มีการช่วยกันสร้างจุดชมวิว
แล้วก็จุดถ่ายรูปบริเวณมุมต่างของสะพานแบบนี้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มีมุมถ่ายรูปกับสะพานไม้

เพราะว่าเขามีการเพิ่มจุดชมพระอาทิตย์ตกดินอีกด้วย นี่นี่นี่นี่
คุณไปที่สะพานไม้โบราณแบบนี้
คุณก็จะเห็นวิวสวยแล้วก็พระอาทิตย์ตกดิน
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
และในช่วงนี้บรรยากาศสะพานไม้ร้อยปีของที่โคราชเนี่ย
มันสวยมากเพราะอะไรรู้ไหม

ถูกต้องระยะทางยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร
กิโลเมตรที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นทุ่งนาทุ่งนาข้าวสวยงามมาก
มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะมีกิจกรรม เยอะแยะมีจุดถ่ายรูป
มีจุดเช็คอินนะคะรวมถึงความอุดมสมบูรณ์ภายในแม่น้ำลำคลอง
ก็แบบสมบูรณ์มากแบบนี้อากาศก็เย็นสบายคุณดูสิ อืม
เหมาะมากเลยที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวมาชมกันชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
เขาก็มีการช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็พัฒนาต่อเติมจุดต่าง
ไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งต่อไปก็จะมีการสร้างจุดบริการต่าง
เพิ่มมากขึ้นในส่วนของห้องน้ำด้วยจุดบริการอาหารเครื่องดื่มก็จะรองรับให้เพียงพอ
ต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวด้วย ครับโอ้โหเห็นแล้วนี่เขาก็พัฒนาขึ้นนะ
ใช่ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะก็พัฒนาให้มันสวยงามขึ้น เพราะว่าสะพานมันก็เก่าแก่
รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นนักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวชมมาถ่ายรูป
มีมุมน่ารักเอาไว้เซลฟี่หรือว่าโพสต์ลงในโซเชียลด้วย เอาล่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์กันมาเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่ถ้าไม่ถูกเนี่ยจะไป เยอะมาก
แอบเห็นต้มโครงลอตเตอรี่

จะไปแลกเป็นเงินคืนจากคุณสามี

เอาต้องหางั้นนะ จะได้ไปแลกเงินคืนได้ไปคนนะมันจะมาเปิด
ตเตอรี่ไม่ถูกก็ไปแลกเงินคืนจากคุณสามี
เป็นภรรยาคุณชนะเลยทันที

แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ

ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมดีกันหน่อยนะครับ
ทางอีซูซูนั้นเขาร่วมมือกับทางด้านกรมการขนส่ง

สุดยอดนักขับมือทองมาแข่งขันในการขับรถบรรทุก

แล้วก็จะปิดท้ายด้วยเรื่องราวนี้กัน

ช่วงหน้า มีอะไร ร็อก เกอร์ร็อกเกอร์ร็อกเกอร์รออยู่แล้ว ติดตามกันให้ได้นะครับเดี๋ยวพักกันแค่ครู่เดียวเท่านั้นครับ พร้อมมาก บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด

ส่งทางบก จัดการแข่งขัน
อีซูซุยอดนักขับมือทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศ การประชัน และเฟ้นหาสุดยอด
นักขับ รถบรรทุก ขนาดใหญ่ มือหนึ่งของเมือง ไทยไม่สามารถแข่งขันใน ธุรกิจโลจิสติก
โดยมีมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ
กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด

ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
ณสนามทดสอบไทยบริดจสโตน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งงานนี้อีซูซุจัดหนักจัดเต็ม

เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักขับรถบรรทุกสิบล้อลากพ่วง
และรถบรรทุกหัวลากมือหนึ่งของเมืองไทย
ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
โดยผู้แข่งขันจะต้องผ่านการทดสอบทักษะภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
เพื่อพัฒนาทักษะและศักยภาพการขับขี่
และเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน
โดยรอบชิงชนะเลิศเป็นการฝ่าด่านสุดหินบนสถานีต่างๆ
ที่ออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับสภาพการใช้งานจริงมากที่สุด
ถึง สี่ สนามด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น
การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางแคบ
การขับรถสลาลมและจอดให้ตรงจุด
ขับรถเดินหน้าและถอยรูปตัวที
สุดท้ายคือการขับรถให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัย
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องแสดงฝีมือในการขับขี่ที่ถูกต้อง
และทำเวลาให้ได้ดีที่สุด

มาพัฒนาทักษะการขับรถประหยัดและปลอดภัย
ใช้ในชีวิตประจำวันของผมได้มากขึ้นครับ
และผู้ชนะเลิศประเภทรถบรรทุกหัวลากได้แก่ คุณประกอบชาภูมี

ให้ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้รถอย่างถูกวิธีนะครับ
สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เพื่อการขนส่งสินค้าที่ที่ดีที่ปลอดภัย
ก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้
ผู้ชนะเลิศทั้งสองประเภทจะได้รับทั้งเงินรางวัล
และโลกเกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก